เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ เอกสิทธิ์แห่งความสุข
เมื่อตอนเมื่อตอนเราเปิดรายการนะคะน้องอั๋นบอกว่า
ไม่ได้ดูดวงมานานมากไม่ได้ผ่านมือหมอที่ไหนเลย

ขนาดนี้มาผ่านหมอลักษณ์เราดีกว่า

พศเกิดปกปิดดีไหม

สองร้อยสิบเก้าแล้วก็เวลาเกิดเนี่ยเป็นส่วนตัวปกปิดแล้วกันนะฮะ

ตามวันที่เกิดอาทิตย์อยู่ราศีมังกร

คนที่เกิดประมาณวันที่สิบหกมกราคมถึงสิบหกกุมภาพันธ์เนี่ย

แต่เวลาเกิดเนี่ยทำให้จุดเกิดเคลื่อนเรียกว่าลักษณะ

บุคคลผู้ใดเกิดแล้วมีดาวประจำตัวได้ตำแหน่งราชาโชค
เรียกราชาโชคฉลกเฉลา
เปรียบประดุษเหมือนคนนั้นได้บุญวาสนา
ดามมีชีวิตที่ดำเนินมามิต้องซื้อต้องหาก็มาเอง

ก็คือว่าชิดก็จะสามารถที่จะเรืองรุ่ง
โดยที่ไม่ต้องมีความลำบากยากเข็นลำเข็นหรือต้องต่อสู้มากนัก
หยิบเรื่องบางเรื่องที่คนอื่นว่ายากอันก็จะหยิบเหมือนง่าย
แต่ก็ต้องต่อสู้นะไม่ใช่แปลว่าทุกอย่างจะ

รู้สึกว่าชีวิตตัวเองเป็นอย่างนั้นไหมฮะคุณภูวนาถ
มันก็มีจังหวะและมีโอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิต
มีคนขับรถตั้งแต่อายุเท่าไหร่
มันมีเรื่อยๆแล้ว มัน ใช้บ้างไม่ใช้บ้างอ๋ออ๋อถ้าตั้งแต่ อนุบาล
ก็มีคนขับรถไปส่งอะ ถ้า ถ้าถ้ามองในแง่นั้น อ่ามี พี่
ถ้าเอาความคำว่าชีวิต คุณหนูของคุณมันเป็นยังไง ส่ง
เพราะเขาซ้อมเลี้ยงมันต้องสามคนละ

ทำธุรกิจนะฮะก็เป็นนักธุรกิจเลย

ธุรกิจของครอบครัวคุณพรินจริงๆเรารู้จัก

นะฮะตัวคุณเองมาอยู่วงการบันเทิงก็รู้จัก
ครอบครัวของคุณพระรินจริงธุรกิจคืออะไรบ้าง

คุณปู่เมื่อก่อนนี้เป็นนายธนาคาร
แล้วก็ทำโรงเหล้าโรงน้ำตาลทำประกันภัยทำหลายอย่างมาก
จนถึงมาตกรุ่นรุ่นเราเราก็คิดธุรกิจของเราเอง
มาเพราะมันเป็นของกงสีเราบอกอะเรามาทำเองอะเขาเริ่มต้นอะไร
คุณพ่อคุณแม่ก็ไปทำพวกอสังหาริมทรัพย์
หุ้นกับพี่น้องทำสนามกอล์ฟทำอะไรต่างๆ พวกเนี้ย

นะครับแล้วก็มาถึงรุ่นพวกเราทุกคนก็แต่จริง ๆ ก็คือลูกๆก็ลุยกันเองเป็นเราเป็น
คือคุณพ่อคุณแม่ทำงานหนักมากนะฮะไม่ได้ไม่ได้แบบว่าชิลสบายอะไรอย่างเงี้ยนะ
เราเห็นเขาทำงานแบบสุดของโลกเลยอะทำแบบทำจนดึกดื่นค่ำมืด

เราเลยเพราะฉะนั้นตอนบอกว่าเป็นคุณหนูอะ บ้านพี่ทำงานกันเหมือนคนบ้า
มดดำก็เห็นว่าพี่ทำงาน เพราะฉะนั้น ท่านจะบอกว่าเฉยๆแล้วลอยมา มันมีโอกาสมาแต่เราคว้าแรง ๆแล้วแบบพุ่งพุ่งแบบพุ่งหนักๆไม่เคยแบบก็ดีนะเออชิวๆว่ะอะไรเงี้ย อืม อืม ไม่มี อืม

คืออยากได้อะไรอันอันก็ลุยเลย
อยากทำงานสมมตินะอยากทำอยากทำช่องไทยรัฐทีวีโทรเลยนะ
ก็คืออย่างนี้เลยเดินเข้ามาหาเลยไม่อายเลยนะเดินเข้ามาบอกว่าอยากทำ

ผมทำแบบนี้ได้ ผมมีข้อดีอย่างนี้ ตรงนี้ผมอย่างนี้ผมเติมเต็มตรงมาพร้อมไอเดียเบ็ดเสร็จ
แล้วให้ผม screen test ผมก็ได้นะ
อย่าคิดว่าแบบเฮ้ยไม่กล้าหรอก

ของพี่อันอยู่มาเพลงตอนแรก
คือจริงๆเพลงนี้มันเป็นความบังเอิญมากเลย
อันชอบร้องเพลงนะครับ ก็เหมือนกับเราชอบร้องเพลง
แต่ร้องมาตั้งแต่เด็กแล้วเราก็จะมีคนพูดว่า
มันร้องเพลงเพราะเราก็แบบเหรอเราร้องเพลงเพราะเหรอคือ
คือได้ยินคนพูดมาเราก็ร้องเพลงเพราะก็ได้อะ แล้ว อืม
แต่ว่าเป็นคนขี้อายไม่ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบอยู่อย่างนี้เลย ปกติแล้วนะ
แต่ตอนนี้มันความอายมันหายไปหมดแล้ว ตอนนี้ด้านมากจริง
แต่ตอนนั้นเป็นแบบนั้นแล้วก็คือคือเริ่มจุดเปลี่ยนก็คือ
ในตอนเรียนอยู่ที่จุฬา เพื่อนๆเฮไปประกวดร้องเพลงกัน
แต่มันเป็นอาการเฮเพื่อนเข้าใจไหมสมมุติว่าเราไปหมด
เราก็โฮ เฮไป เออ เออ เออ แกจะไม่ไปเหรอแล้ว ก็ เอาไปก็ได้แต่
เราไม่ชอบขึ้นเวทีประกวดแต่พอขึ้นไปปุ๊บเพื่อนมันไปเล่นเล่นตลกกันบนเวทีมันร้องเพลงขำๆแต่พี่ทำขำไม่เป็น พี่ก็ร้องไปเรื่อยก็ร้องร้องร้อง เออ รอๆเนียนๆของเราไป
ก็ร้องไปเรื่อยๆ ปรากฏว่าชนะ อืม ช่วยไม่ได้อะ ก็เลยกลาย นั่นก็ เลยเป็นจุด เปลี่ยน จุดเปลี่ยนของเป็นอั๋นภูวนาถเลยมีแมวมองมี แมวมอง
ในวงการบันเทิง ใช่ก็คือลงมันไปประกวดใหญ่ของมหาวิทยาลัยเสร็จปุ๊บมันก็ต่อ Coke Music Award คือมันมันต่อไปแล้วก็อ้าวแต่ตอนนั้นพอมันเริ่มมันก็ สั่นจะเป็นบ้า มันเข้า แล้วอะ ถ้างั้นเรามาดูดิดวงดารา
อาจจะเป็นคนเดียวที่แหกคอกมาในครอบครัว พี่เลยแหก เลยฮะ

คืออันเนี่ยมีดาวดาราหรือดาววงการบันเทิงเนี่ยนะ
มันมีสองตัวที่เด่นก็คือมีดาวสุกเนี่ย

กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟัน โฉงเฉงฟัน ฉงเฉง

ไอ้ราหูเนี่ยมันเป็นดาวตำแหน่งราชาโชค
คือใครก็ตามทีถ้าจะเป็นดาราหรือคนดัง
ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองเป็นคนที่ครองใจมหาชนเนี่ย
หรือเป็นคนที่กล้าแสดงออกหรือติดตราตึงใจกับคนเนี่ย

อันเขามีราหูได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค
แต่ไอ้ดาวสุกเนี่ยเป็นมหาจักรก็แปลว่ากว่าจะได้ต้องหวั่นฟันชงเฉง
แปลว่าถึงแม้จะมีโอกาสแต่มันก็ไม่ง่าย

ความจริงก็น่าจะเข้าได้หน้าตาพี่ก็ดี
ทุกสิ่งทุกอย่างมี แมวมองเสียงก็ได้ เสียงก็ได้
แต่พี่บอกมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด มันไม่ง่าย

เข้าไปก็คือถึงจะมีแมวมองลงมาจากเวทีวันนั้น

เทสแล้วเทสอีกหา ตัว ตนฝึก ฝึกซ้อม

ต้องทำอะไรมั่งฝึกเปิดเพลงอะไรอย่างนี้เหรอ?
คือทำเหมือนจัดรายการเลยแล้วอัดใส่เทปสมัยก่อนเป็นเทปนะฮะ

ทำใหม่ส่งมาทำใหม่ส่งมาทำใหม่ส่งมาสอง เกือบ เออ ว่ายา

เพราะว่าเราเคยคุยกับอันและครอบครัวแล้วว่า
อันเนี่ยไม่ได้ดวงที่จะเป็นนักร้อง
ดาวพุทธคือการพูดเสียงมันจึงไม่สามารถที่สะกดจิตคนได้
แต่ตัวเนื้อหาและตัวความรู้ของอันมี
เพราะฉะนั้นทุกคนที่ได้รู้จักอัน
สำหรับคนที่จะเป็นเจ้าของค่ายหรือใครก็ตามทีต้องรับผิดชอบดูแลเรื่องศิลปิน
จะหาอะไรที่ตรงกับอันเพราะฉะนั้นทุกคนต้องพยายามหา จะชงทางอันก็ไม่เป็นเพราะว่ามีความเป็นมาดผู้ดี เพลงแรกเป็นแนวอันไหม

หรือเป็นคนที่ล้มเหลวตั้งแต่วันนั้น

แต่ในที่สุดเรากลับค้นเจอว่าอันเป็นพิธีกรที่ ดีได้ พิธีกร ดีเจ
เป็นผู้ประกาศข่าวที่สามารถประกาศข่าวอย่างน่าเชื่อถือได้

ก็นั่นผมอธิบายไว้แล้วราชาโชคราชาโชค

เขาจึงมาในกรอบอันควรที่ถูกอบรม
เห็นไหมครับพอจะเข้าไปสู่กรอบของแกรมมี่

มดดำมดดำคือมดดำที่คนรู้จักแล้วว่ามดดำเอามาทำงาน

ดำไม่ได้ไปถูกกระบวนการหล่อหลอมที่มาเป็นแท่ง
แล้วมาค่อยแกะสลักเป็นอะไรเหมือนกับอันที่ถูกทำมา
จึงเป็นนี่คือความหมายราชาโชคมันมีบล็อกที่มาเลย

อันนั้นเขาแก้ไม่ได้แล้วเพราะเสียงเขามาอย่างนั้น ไปแก้ไม่ใช่

คนนี่คือเขาเจอตัวเองโดยตัวเองเป็น
แล้วคนจำเขาได้แล้ว ยังไม่เจอนะทุกวันนี้
เมื่อกี้ภูวนาถพูดนี่ก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้เจอนะฮะ
เอาฉากมากั้นแล้วเสียงพูดออกมาเขาก็รู้มดดำทั้งประเทศ
ถ้าพี่อ่านเนี่ยยังบอกเสียงเหมือนพี่เบิร์ดเสียงเหมือนพี่กบใช่ไหมแอบ

ก็คือในยุคนั้นแต่ว่าพอพอหลังจากนั้นมันก็มามันมันมาตามทาง
เพราะฉะนั้นอ่านถึงบอกว่าในมุมหนึ่งก็คือมันมีโอกาสยื่นมาให้ พี่แต่ อืม

พัฒนาการฝึกพูดเป็นดีเจ
พี่เป็นนักร้องสองปีแล้วก็กระโดดมาเป็นดีเจ

ดีเจมาปุ๊บพิธีกรมารายการทีวีมา
เรารู้สึกว่ามันมันสบายอะ

เรา ไม่เคยรู้ว่าเรามีคลังศัพท์ในสมองเยอะขนาดนี้
เราสามารถพูดในสิ่งที่เราตั้งใจ

อันไม่เคยคิดว่าอาจจะเป็นนักจัดรายการวิทยุหรือดีเจยาวนานขนาดนี้มันเกิน สิบห้า ปีละ
จริงแล้วก็เรียกว่าเปลี่ยนอาชีพหรือปากนี่แหละพารวย
ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านบ้างล่ะฮะปีนี้ปีใหม่ละ ปี สองพันห้า
ปีนี้ราศีไหนมีโอกาสที่ปากจะพารวยฮะ
นับตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าถึงปีสองพันห้าร้อยหกสิบปากจะพารวยได้แก่ชาวราศีกัน
เพราะดาวพฤษฎีจะโคจรทัพราศีกันและกระโดดเข้ามาสู่ราศีตุล
เวลาราศีใดเนี่ยเขาถือว่าราศีถัดจากราศีนั้นคือปาก
ราศีกันเนี่ยคือตัวเองถัดมาจากราศีกันคือตุลคือหน้าเนี่ย
มีพระศดีจะกระโดดมาเนี่ยคือปากเพราะนั้นราศีที่ปากพารวยได้แก่ชาวราศีกันฟันธง
ธุรกิจของที่บ้านพี่ก็เยอะแล้วพี่ก็รู้สึกว่าจะมาทุ่มเทให้กับวงการบันเทิงเกือบทั้งหมด
ถ้าสมมุติเห็นพี่ทุกวันนี้ตื่นกี่โมงฮะ
โมงสี่สิบห้าอ่านข่าวล็อตที่สองละ อ่าแล้วก็หลังจากนั้นก็มีรายการทีวีอื่นๆ
มันก็จะมี ทำงานออฟฟิศประจำช่วยพี่ช ทำงานออฟฟิศ
คนชอบฟังอ่านตั้งแต่แรกไหมหรือมีคนแบบแบ่งแบ่งเป็นแบบชอบกับไม่ชอบสบประมาทในเรื่องของการพูด
อันคิดว่ามันสบประมาทเนี่ยมีก่อนจัด คือแค่ออกข่าวไปว่าอันจะมาจัดรายการวิทยุ
ช่วงนั้นน่ะเขาจะรู้สึกว่า เฮ้ยเอานักร้องมาจัดรายการวิทยุมันจะมีแบบนี้เสมอว่า
แต่พอตั้งแต่เริ่มจัดปุ๊บอันสำหรับตัวอันเองอันรู้สึกว่าอันได้ได้บวกมาโดยตลอด
ถามคำถามนี้กับดิฉันบ้างสิ
อันว่าอันเป็นคนบ้างานไหม
บ้า บ้า อันว่าอันบ้าถึงขั้น คือคงไม่ถึงขั้นป่วยอะแต่ว่าบ้ามาก
ดราม่าแต่ว่าบ้าอย่างมีสตินะครับ
เพราะว่าพอเรารู้ว่าเราเกินเนี่ยเราจะพยายามดึงตัวเองกลับ
แต่มันมีบางช่วงที่ เราเหมือนกับค่อยๆเติมอะนึกออกไหม
มันแบบ เอาดีเจสามชั่วโมงเฮ้ยบ่ายได้นี่หว่างั้นบ่ายไปอ่านข่าว
อย่างนั้นเลยเหรอไม่ได้คิดอยาก อยากพักเลยเหรอ อ่าบอกว่างั้นบ่ายไปอ่านข่าวไม่พอพักปุ๊บโรคจิตเลยพอพักปุ๊บจะเริ่มแบบ
ทำไมว่างเนี่ยมีอาการนี้ มันแบบทำไมว่าง เพราะฉะนั้นในชีวิตเกือบจะไม่เคยว่างเลยอะ

วันนี้อายุเลขอะไรเลขสามหรือเลขสี่

เลขสี่ใช่ไหมสักประมา ณ สี่สิบสี่ สี่สิบห้าจะเริ่มรู้แล้ว สี่สิบ ปีกับ
แต่ไม่รู้นะว่าว่าว่า hyper แบบอันจะเป็นหรือ
ตอนนี้เริ่มรู้รู้มาพักหนึ่งแล้ว รู้พักหนึ่งแล้ว
คืออันชอบความเราชอบความ stable เราชอบความเราชอบความนิ่ง เราชอบความแน่นอนมันเสียศูนย์

เรารู้สึกว่าทุกวันนี้งานอันเป็นงานที่เป็นงานพิธีกร
แต่มีความเป็นประจำอยู่ สูงมาก
เพราะฉะนั้นจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่อันนิ่งมากเลย
อาชีพนิ่ง รายได้นิ่ง มีความมั่นคงสูง เป็นคื
เป็นคนในวงการบันเทิงที่มีความมั่นคงสูงมาก

ไปเป็น ดูแลเดี๋ยว ความความมั่นคงนี่ไม่ได้แปลว่าฐานะการเงินนะ
หมายถึงทางอาชีพเดี๋ยวบอกว่าเพราะว่ารวย งานงาน
อ่าใช่ งานงานที่ทำกับครอบครัวอันก็ยังทำอยู่

จะต้องช่วยภรรยาด้วยไหม โอ้ยไม่ต้อง ภรรยาเขาเขาก็ธุรกิจเขาก็ ดีของเขาอยู่ แล้วเขาทิฟฟานี่เขาก็โอเค อยู่แล้ว ภรรยา เก่ง มากเลย เออ ภรรยาเก่งมากเลยคืองี้มีข้ออธิบายทางโหราศาสตร์นะ คืออันเนี่ยเขามีดาวเจ้าเรือนกัมมะคนเกิดลัคนาราศีเมษเนี่ย
เวลาจะทำอะไรแล้วเปลี่ยนแปลงยาก เวลาทำไปแล้วคงสภาพยาวนานอยู่กับองค์กรใดหน่วยงานใด อืม
จะมีความผูกพันในเชิงชีวิตจิตวิญญาณ

เราจะมีต้นทุนอันหนึ่งคือต้นทุนค่าเสียโอกาส

แล้วโอกาสในเรื่องในเวลาที่เราต้องใช้มันเนี่ย
เอาไปทำอีกเรื่องหนึ่งอะไรจะได้ประโยชน์มากกัน
ถ้าคิดเมื่อไหร่นะอันขาดทุนมาตลอดการ
หรืออย่างอื่นที่มันจะได้เงินมากกว่า
แต่อันยินดีที่จะ ยอมมีต้นทุนค่าเสียโอกาส
ในการที่จะได้เงินในเวลาหนึ่งแล้วได้มวลชน
เพราะอะไรเพราะกรรมะเป็นประแต่เจ้าเรือนประไปเป็นปฐุมเกณฑ์
เป็นที่รักที่จดจำแก่ปวงมหาประชาชน
หมายความว่าเฮ้ยถึงเงินไม่ได้มากมายแต่คนจดจำกำหนดได้หมาย
รู้รู้ว่าใครติดตราตึงใจตลอดการ

แล้วถ้าเกิดมีธุรกิจต่อเนื่องของตัวเองหรืออะไรก็ตามที
มันสามารถโยงยึดเอื้อเกื้อกูลไปยาวไกล
อันนี้คือต้องอดทนคนนี้ต้องอดทนมากนะ
ระหว่างอันนี้ทำเพราะว่าเรามีความสุข
อันนี้ทำแล้วโอ้โหได้เงินเยอะเหลือเกินมัน
มีช่วงที่ปิดไม่เป็นเนี่ยที่เมื่อกี้จะเล่าคือ

คือว่างปุ๊บยัดว่างปุ๊บยัด ว่างปุ๊บยัด อืม
จนใช้มีช่วงหนึ่งใช้โทรศัพท์มือถือสามเครื่อง

นั่นไงจำได้วันหนึ่งคือกลับบ้าน
วันนั้นเป็นวันที่เรารู้สึกว่าเรากลัวตัวเองคือ

แล้วเรามือหนึ่งถอดเสื้อมือหนึ่งดึงเข็มขัด

เดินเข้าไปในห้องอาบน้ำมดดำเชื่อไหมว่า
มือนึงไม่มือนึงกดกดแชมพู
อีกมือนึงเปิดฝักคือพี่ทำทุกอย่างพร้อมกันหมด
แล้วพี่ก็โปะหัวแล้วพี่ก็ล้างน้ำ

แย่แล้วไม่ได้ แล้ว คือ มันเร็วไปหมดเลย
เพราะ รีบเพราะเรา รู้สึกว่า เดี๋ยวต้องไปทำ เราแยก สติเราไม่อยู่

นี่คือเสร็จงานวันนี้แล้ว

มาหลายวัน หยุด บอกตัวเองอย่างนี้ในห้องน้ำนะครับ
ห้องน้ำหยุด ทำทีละอย่าง

ดวงราศีไหนที่บ้างานแล้ว

เพราะจะมีโอกาสดีเข้ามาอย่างคาดไม่ถึงฮะ

ถ้ามุ่งมั่นขยัน

เพราะมันเป็นเวลาที่ทุกคนหยุด
เมื่อเวลาที่ทุกคนหยุดแล้วใครเริ่มต้นอะไรมันก็จะเป็นหลัก
เพราะที่ผ่านมานั้นมันเป็นช่วงฝุ่นตลบ

ตอนนี้ฝุ่นเริ่มจางแต่คนส่วนมากยังหวาดระแวง
เพราะฉะนั้นนอกจากสี่ราศีนี้แล้วราศีอื่น
ที่พอได้ยินได้ฟังแล้วเกิดสติ
สติก็คือตัวสว่างก็มีจุดเปลี่ยนแปลงดวงชะตา
คิดว่าขยันและมีโอกาสตั้งหลักได้

เนี่ยมันจะเริ่มต้นของศักราชใหม่ในปีพุทธศักราชสองพันหกสิบนี้

หลักใหญ่เมฆกรกฎตุลมังกรต้องรีบลุก
และรีบหายป่วยใจรับรองตั้งตัวได้ฟันทง

ที่โหนจะต้องเรียกว่าดวงแตก
เพราะราหูกับดาวมุตยูเล็งชะตา
เรียกว่าดวงพ่อม่ายแต่งแล้วก็เลิก
หรือแต่งแล้วก็ต้องตายจาก
ส่งไลน์ไปถาม ขอแต่งงานทางไลน์ โอ้